คือคนที่เกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ
กลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ
แต่ว่าคนกลุ่มนี้เขาชอบไปพึ่งพิงเงินจากอนาคต
คือเอาเงินจากบัตรเครดิตไปรูดซื้อของก่อนแล้วก็ไปใช้หนี้ภายหลัง
แต่ว่าคนกลุ่มนี้มักจะมีความสามารถในการชำระเงินไม่เพียงพอ

ดังนั้นจึงต้องเร่งสร้างความเข้าใจและก็การบริหารเงินอย่างเป็นระบบเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ

แต่ว่าเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
เพราะถ้าใช้รู้สึกว่าพอใช้ปุ๊บมันก็จะเกินไปเรื่อย
น่าจะเป็นเอาเงินมาเหมือนเอามาใช้ล่วงหน้าก่อน
แล้วก็ค่อยจ่ายทีหลังอะไรอย่างนี้
ซึ่งมีอายุอยู่ในช่วง สิบเก้าถึงสามสิบหก ปี มีอยู่ประมาณ เจ็ดล้านห้าแสน คน
ถือเป็นกลุ่มที่มีการปรับตัวไปตามยุคสมัยปัจจุบัน
ที่เทคโนโลยีก้าวไปไกลสู่ยุคดิจิทัล
การจับจ่ายใช้สอยก็เป็นไปอย่างสะดวกสบายผ่านออนไลน์
และมีไลฟ์สไตล์ที่นิยมใช้จ่ายเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต
แต่คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ยังเข้าทำงานไม่นานและมีรายได้ไม่สูงมากนัก
โดยนิยมนำเงินอนาคตมาใช้จ่ายก่อน ทั้งผ่านจากบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล
พบว่าคะแนนเฉลี่ยของไทยอยู่ที่ ห้าสิบแปด คะแนน
คะแนนเต็ม ร้อย ส่วนค่าเฉลี่ยของโลกอยู่ที่ หกสิบสอง คะแนน
อดคล้องกับข้อมูลของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโร
โดยจำนวนหนี้เสียบัตรเครดิต เพิ่มจาก สองหมื่นแปดพัน ราย คิดมูลหนี้รวม สิบเอ็ด ล้านบาทในปี
เพิ่มเป็น สามหมื่นสองพัน ราย มูลหนี้รวม สิบสาม ล้านบาทในปี
ส่วนสินเชื่อบุคคลหนี้เสียเพิ่มขึ้น เก้าหมื่นแปดพัน ราย คิดเป็นมูลหนี้ สามสิบแปด ล้านบาทในปี สองพันห้า
เป็น หนึ่งแสนหกพัน ลาย มูลหนี้รวม ห้าสิบสอง ล้านบาท ในปี สองพันห้า
ในห้าของเขาเนี่ยเป็นหนี้ค้างชำระนะคะ
ซึ่งถ้าเทรนด์ยังเป็นอย่างนี้อยู่ต่อเนื่องเนี่ยคำถามคือว่าต่อไปเนี้ยถ้าเราดูเนี่ยเทรนด์ของหนี้เขาจะลดลงไหม

เพราะสิ่งที่เราเจอก็คือว่าขนาดคนที่เกษียณไปแล้วเนี่ย สัดส่วนของหนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลด
โครงการเปย์ไม่เจ็บเก็บไม่จนเป็นแนวทางที่ธนาคารแห่งประเทศไทยอาศัยช่องทางโซเชียลมีเดีย
โดยแนะนำวิธีการออมผ่านช่องทางที่หลากหลายตามกำลังเงินในกระเป๋า
แบงก์ชาติอยากเห็นความยั่งยืน ในระยะยาว
มีองค์กรอีกมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
พ่อแม่เองก็ย่อมจะอยากเห็นลูกที่โตไปได้อย่างแข็งแกร่ง
อันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งใน ในระบบนิเวศที่สำคัญเหมือนกัน
นอกจากนี้จะร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
สถาบันการเงินและสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ
สร้างความรู้สุขภาพทางด้านการเงินให้กับคนกลุ่มนี้โดยตรง
โดยหวังลดจำนวนบัญชีผิดนัดชำระหนี้ของคนกลุ่มนี้
เหลือร้อยละห้าจากปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละห้าจุดแปดภายในสามปี
สิริพักษ์กมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน